เธอน้อยใจเธอน้อยใจแม่เลี้ยง
น้อยใจแฟนของเธอเธอตัดสินใจ
จะไปกระโดดสะพานลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

สุดท้ายแฟนมาที่จุดเกิดเหตุ

อะค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
คือแฟนนุ่มของเธอเนี่ยเกลี้ยกล่อมพักใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็พยายามพูดให้สติแล้วนี่จังหวะนี้ค่ะ
คือต้องเข้าไปฉุดนะตัวผู้หญิงก็พยายามขัดขืนนิดนึงนะฮะ
ค่ะนะคะ แต่สุดท้ายช่วยได้สำเร็จนะคะช่วยได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยก็คือบอกว่าหลังจากนี้สัญญาเลยนะ
ว่าจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะจะดูแลเป็นอย่างดีเห็นไหม

ก็ ตำรวจกู้ภัยให้พี่ผู้ชายเนี่ยพากลับบ้าน
สุดท้ายก็ปลอดภัยนะคะไปคุยกันไปเคลียร์ใจกัน

ทีนี้ก่อนที่จะเป็นภาพการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยนะคะ
คือกู้ภัยกับตำรวจสพสวนพริกไทยเนี่ย
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
จะไปกระโดดสะพานตรงนี้เป็นสะพานกลาง สะพานปทุมธานีหนึ่ง
ถนนปฐุมสามโคกอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
คือได้รับแจ้งว่าเธอจะไปกระโดดสะพานตรงนี้ฆ่าตัวตายนะคะ
ก็เลยแจ้งพอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามเกลี้ยกล่อม
แล้วก็มาทราบว่าเธออายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
คือตอนที่ไปถึงเนี่ยเธอไม่ให้ใครเข้าใกล้เธอเลยนะ
บอกอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาจะกระโดดทันทีเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าเธอก็พูดเปลยมาบอกว่า
เธอกับแฟนมีความระหองระแหงกัน
น้อยใจแฟนที่ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยถามสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ถูกแม่เลี้ยงไล่ออกจากบ้านด้วย
ก็คือความทุกข์มันประเดประดังเข้ามาค่ะ
ปัญหามันประเด็นแรงเข้ามาก็เลยตัดสินใจหาทางออกด้วยกัน
กระโดดสะพานฆ่าตัวตายแบบนี้แต่สุดท้ายรอดปลอดภัยนะคะ
ตัดสินใจให้ดีนะฮะ